เหตุสลดนะครับเพราะว่า สิบห้า ชีวิตภายในบ้านหลังนี้ต้องสูญเสียไปนะครับ
มีพ่อแม่ลูกเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำ
แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอีกจำนวนมากนะครับที่ตายอยู่ภายในบ้าน
เพราะเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้

แล้วบอกว่าช่วยไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้ว
เพราะไฟมันโหมลุกไหม้บ้านหลังนี้นะครับ
ใครก็ได้ช่วยด้วย นี่ฮะคุณผู้ชมฮะไฟกำลังลุกไหม้บ้านหลังหนึ่งนะครับ

เข้าไปช่วยได้ใครก็ได้ช่วยทีใครก็ได้ช่วยที
แต่เห็นไหมฮะไฟมันห่มลุกไหม้บ้านหลังนั้นนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับสองเก้า
ภายในหมู่บ้านพฤกษาหนึ่งซอยยี่สิบสามหมู่สามตำบลลำผักกูด
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เกิดขึ้นกลางดึกเลยฮะช่วงตีหนึ่งเศษ
ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ช่วงเกิดเหตุนะครับ
เพลิงลุกไหม้หน้าบ้านอย่างรวดเร็วคุณ
ข้างในบ้านมีหลายชีวิตโดยเฉพาะพ่อแม่ลูก
แล้วก็อย่างที่ได้ยินเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าช่วยด้วยช่วย
ไฟไหม้บ้านตาหนึ่งตาหนึ่งนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดมาที่เกิดเหตุภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ
เพลิงกำลังลุกไหม้บ้านมีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง

เปิดกิจการรับซ่อมแอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า
ก็เลยมีถังคอมแอร์จำนวนมากมีถังแก๊สจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ระดมเร่งฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามเข้าไปบ้านเข้าไปในบ้าน
เพราะอะไรคุณคือไฟมันไหม้หน้าบ้านอยู่นะ
ไฟมันไหม้หน้าบ้านเห็นไหมมีถังแก๊สเต็มไปหมด
เขาบอกว่าเป็นร้อยถังมีคอมแอร์อยู่เต็มหน้าบ้าน
และประตูเหล็กหน้าบ้านนะคุณ
คือมันพังขวางทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้
ต้องพยายามฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ไหม้หน้าบ้าน

เพราะรู้อยู่ว่าในบ้านมีหลายชีวิตอยู่
ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงตรงนี้สองชั่วโมง
หลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่รื้อประตูเหล็กอะไรออกมานะครับ
หรือถังแก๊สอะไรออกมาถึงสามารถเข้าไปภายในบ้านได้
คุณผู้ชมฮะพบผู้เสียชีวิตสามราย
นอนกอดกันอยู่ภายในห้องน้ำนะครับ
ก็คือนายสิงขนองนวมะอายุสี่สิบสามปี
นางละอองอายุสี่สิบปีนะครับ
และเด็กชายสินมหัดอายุแค่หนึ่งขวบเท่านั้น
ซึ่งทั้งหมดเป็นพ่อแม่ลูกกันคุณ

เสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำนะฮะ ใช่
คือไม่ได้ถูกไฟคลอกใดทั้งสิ้นนะ

ใช่ฮะสำลักควันเพราะหลบหนีเข้าไปอยู่ในห้องน้ำนะครับ

แล้วก็ทั้งสามเสียชีวิตภายในห้องน้ำ

ใช่แต่ทีนี้ควันมันเข้ามาแล้วหลายเหตุการณ์ผู้เสียชีวิต

มักจะเสียชีวิตจากการสำลักควันแทบจะทุกรายเลยนะคะ
แต่ทั้งสามคนไม่สามารถออกมาทางหน้าบ้านได้
มันมีทางเดียวไงห้องน้ำ อะแล้วนอกจากนั้นคุณที่มันสลดคืออะไร ใช่ฮะ
สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้บ้านนี้คือเป็นคนใจบุญมากนะ
สัตว์เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมว
แมวเนี่ยเลี้ยงไว้สิบเอ็ดตัวหมาอีกตัวหนึ่ง
รวมแล้วทั้งหมด สิบสอง ตัวโดนไฟคลอกตายหมดเลยค่ะ
นะครับแล้วก็สามชีวิตพ่อแม่ลูกรวมเป็นสิบห้าชีวิตนะฮะ ค่ะ
ทีนี้เพื่อนบ้านค่ะไปถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเธอตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงเหมือนกับคนคุยกันตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าอ๋อ
คนเป็นพ่อทำงานอยู่หน้าบ้านแน่เลย
เพราะว่าพ่อบ้านนี้เขาก็ขยันปกติทำงานตีหนึ่งตีสองอยู่แล้ว
แต่ทีนี้พอเธอเปิดม่านดูเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เห็นแสงไฟเต็มไปหมดเลย
คือไฟมันไหม้จากหน้าบ้านเข้าไปในตัวบ้าน

เพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะ

แล้วก็วิ่งไปบอกชาวบ้านช่วยด้วยช่วยด้วย

แต่ถามว่าชาวบ้านช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะก่อนจะเกิดเหตุเธอเห็นเธอเห็นว่าฝั่งบ้านนั้นน่ะ
เขาซื้อตู้เย็นมาตู้เย็นมาสองตู้นะนะ

ทีนี้ก็เลยไม่มั่นใจว่าตู้เย็นจะเป็นสาเหตุของไฟไหม้ไหม
ตอนนั้นเพื่อนบ้านยังสงสัยอยู่เลยว่าตู้เย็นที่เอามาสองตู้
แล้วมันขวางอยู่ตรงประตูแล้วจะเดินเข้าออกได้ไหม

แต่เพียงคิดว่าแล้วจะเดินเข้าออกกันได้ไหม
ปรากฏตู้เย็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขวางหน้าบ้านนะฮะ
ผ้าม่านมาพี่คือไฟมันลุก
มันไหม้แบบแรงมากอะพี่ซึ่งไม่มีใครเข้าไปได้เลย

ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เลย

แรงมากเพราะว่าข้างในเขาเป็นถังแก๊ส

ยังคุยกับแฟนอยู่เลยจอดหน้าบ้านเขาเพราะว่าต้องรถมา
พี่ทำไมเขาซื้อตู้เย็นมาไว้หน้าประตูบ้านแล้ว
แล้วเขาจะเดินเข้าเดินออกยังไงหนูยังถามเขาอยู่

ใช่ตู้เย็นหน้าบ้านเพิ่งมาเมื่อวาน
นี่ครับขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เข้าไป

คือไม่สามารถเข้าไปด้านในบ้านได้จริงนะครับ

ช่วยกันฉีดน้ำสกัดแล้วก็นำเหล็กออก

เปิดทางให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปนะครับ
เพราะว่าไปพบศพสามศพภายในตัวบ้านภายในห้องน้ำนะครับ

มอบศพทั้งสามศพส่งผ่าพิสูจน์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
ส่วนสัตว์เลี้ยงทั้ง สิบสอง ตัวได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำไปฝัง
และให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นี้อีกครั้งนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังในการเข้าไปหาสาเหตุตรงนี้ด้วยนะฮะ